เอาส่วนทุกข์หลักของคนขับแท็กซี่นะคะ
อย่างแรกเลยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ลูกค้าไม่ค่อยมีเนอะ แล้วแถมยังมีทุกข์เสริมทุกข์เพิ่มเติม ครับ
ลูกค้าไม่จ่ายเงิน ลักษณะขึ้นมาเมาแอขึ้นมาเลยค่ะ
บอกว่าไปส่งที่บ้านหน่อยครับพี่นัดหมายกันเรียบร้อย
กดมิเตอร์ปุ๊บถึงที่หมาย ผมไม่มีเงินจ่ายครับพี่
แล้วพี่แท็กซี่เขาทำยังไงไปดูคลิปค่ะ
ครับครับโอเคโอเค อ่าโอเค ไม่มีค่าโดยสารไม่เป็นไร ให้พรผมขอให้ผมมีลูกค้าขึ้นเยอะ ๆอะพูดดิพูดดิ ผมยกมือไหว้ ครับไปไปอีกไป
ขอให้ผมมีลูกค้าเยอะพูดเลยพี่พูดเลยพี่
ยกมือขึ้นพนมด้วยพูดด้วยพี่
ถามว่าลูกค้าน่ะไปอีกไปป้ายหน้าอีกก็ยังไม่ฟังนะ

คลิปนี้ถูกเอามาแชร์ต่อค่ะในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะคะ
เขาบอกว่าเอ๊ะแอดมินนะแอดมินเขียนแบบนี้นะ
คงไม่มีเงินแต่เงินกินเหล้ามีแท็กซี่คนดีเลยขอพร

คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะชาวเน็ตบางส่วนมองว่า
พี่โชเฟอร์ใจดีเกินไปหรือเปล่า
ต่อไปผู้ชายคนนี้เดี๋ยวจะเคยตัวนะ
เมาแล้วขึ้นรถแท็กซี่ฟรีแบบนี้
และไปโกงค่ารถแท็กซี่กับโชเฟอร์คนอื่น
ไม่สิโชเฟอร์คนอื่นเขาอาจจะไม่ใจดีเหมือนพี่คนนี้ก็ได้เออ เอ้า
ชาวเน็ตบอกว่าเอาอีกฝ่ายนึงก็บอกว่า
ทำไมพี่ไม่จัดการล่ะพี่มีรถนี่
พี่พาเขาไปสถานีตำรวจเลย

เออ เออนะฮะ